ก่อติดกันที่งานศพนะคะของน้องน้ำตาลนั่นเองค่ะ

ซึ่งศิลปินคุณฟิล์มนะคะรัฐภูมิหลายคนเอ๊ะเขามาเจอกันได้ไง
เคยเล่นละครด้วยกันนะคะพ่อปลาไหลค่ะเมื่อหลายปีก่อนค่ะ
ก็เดินทางมาที่วัดป้อมวิเชียรโชติการามจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ก็มาร่วมนะคะไว้อะไรด้วยค่ะ
ซึ่งเมื่อคืนเนี่ยค่ะก็มีศิลปินดารานะคะจากค่ายเอ็กแซคมาเหมือนกัน

ก็รุ่นราวคราวเดียวกันเขาวาดภาพนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูภาพ
เป็นภาพเนี่ยค่ะน้องน้ำตาล

ซึ่งเคยเป็นภูมิกับละครมาก่อนเนี่ยค่ะก็คือประทับใจมากนะคะ
งานศพของน้องน้ำตาลนะคะก็จะมีพรุ่งนี้สวดอีกคืนนึงนะคะ
แล้วก็จะเผาในวันพุธค่ะที่จะถึงนี้นะคะที่วัดป้อมวิเชียรโชติการามจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
วันเผาเนี่ยนะคะคงได้เห็นภาพบรรยากาศทั้งหมดนะคะก็เกาะติดกันได้กับบันเทิงไทยรัฐนะคะ